คุณผู้ชมครับอันนี้ก็ทิ้งเหมือนกัน
เทน้ำเต้าหู้ลงท่อระบายน้ำ โอ้โหดราม่า

เขายอมรับเลยว่าเขาจะสร้างคอนเทนต์จะทำคอนเทนต์
แต่ปรากฏว่าเจอคอนเทนต์สู้กลับครับ

คือเขาตั้งใจจะทำให้เห็นว่ามันขายไม่ดี

ทิ้งแล้วกันแล้วก็เทลงท่อแบบนี้ค่ะ

เมื่อวานขายไม่ดีเลยครับเหลือเยอะมาก
เททิ้งหมดเลยครับ
เพราะวันนี้หยุดร้านหนึ่งวันครับ

สุดท้ายกลายเป็นก้อนไขมันอุดอยู่ในท่อระบายน้ำ
เขาลนลงไม่ให้ทิ้งลงท่อระบายน้ำอยู่

มีวิธีจัดการเยอะแยะที่ดีกว่านี้

นะครับ แล้วก็คือผมคิดว่ามันเป็นของเหลวไงเทแล้วมั
อาจจะตามอาจจะไปตามน้ำเลยอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกคน
นะครับ ที่แบบมาตักเตือนผมนะครับ ขอบคุณจริงๆครับผม
ไม่รู้จริงๆนะผมขอโทษนะครับทุกคนครับขอให้ลูกค้า
ทุกคนกลับมาซื้อของผมเหมือนเดิมนะครับ ไม่งั้นผม
แย่แน่เลยครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ขายไม่ดีอยู่แล้ว

นี่เขาบอกว่าปกติไม่ค่อยทำแบบนี้นะแต่อันนี้คือพลาดไปแล้วจ ครับ
เถอะเขายอมรับแล้วเขาบอกว่าจะปรับจะอะไรเทศบาลจะมาปรับจะอะไรก็เขายินดี
ร้านของเขาอยู่หลังมหาวิทยาลัยสงขลานครินอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ครับก็นะฮะให้กำลังใจคนรู้สึกผิดแล้ว

ใช่ คือปกตินะเอาไปกินเองไงไปแจกคนอื่นไง
แต่ก็ยอมรับแล้วแหละว่ารอบนี้อยากทำคอนเทนต์